นครสวรรค์ตอนนี้มีแต่คดีดังคดีรุมโทรมน้องผู้หญิงอายุสิบแปดปีเนี่ยนะฮะ
คือคดีจะพลิกไหมเพราะผู้ต้องหามามอบตัวหมดแล้ว
แต่ผู้ต้องหาให้การบอกว่าไม่ใช่การข่มขืนลุมโทรม
แต่เป็นการซื้อบริการทางเพศครับ
เอาล่ะมันจะพลิกไหมมีพยานมีหลักฐานหรือเปล่า
เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้นะครับนายเอกราชหรือว่าป้าอายุยี่สิบหกปี
เข้ามอบตัวกับตำรวจสพแม่วงโดยขับรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุมาด้วยนะครับ
เขามีท่าทีที่นิ่งเฉยคอตกแล้วก็ไม่พูดอะไร
ส่วนไนเติ้ลเนี่ยผู้ต้องหาอีกคนอายุสิบเจ็ดปีครับติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วเช่นกันนะครับ
โดยเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ตำรวจเปิดเผยบอกว่า
เขาให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะผู้ต้องหาทุกคนยอมรับว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศจริง
ตำรวจได้แจ้งข้อหาเดียวกับในพีอายุสิบห้าปีแล้วก็นายโอมอายุสิบหกปี
ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้คือข่มขืนกระทำชำราวและเป็นลักษณะโทรมหญิง
ขณะที่พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
มาสอบปากคำด้วยตัวเองนะนี่ฮะนะฮะบอกว่าขณะนี้หลักฐานสำคัญที่มีก็คือใบรับรองแพทย์ครับ
ยืนยันว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศชัดเจน มั่นใจว่าเพียงพอต่อการดำเนินคดีเอาผิดผู้ต้องหาได้ ค่ะ
ส่วนข้อมูลว่าเป็นการซื้อบริการทางเพศต้องดำเนินการตามหลักฐานที่ปรากฏ
หากจริงก็จะต้องดำเนินคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้วย
ใช่นี่หนักเข้าไปอีกนะ ค่ะ อ่าใช่
นายบิ๊กเนี่ยนะนายบิ๊กอายุสิบหกปีเนี่ยนะหนึ่งในคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์เนี่ย
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะสิบหกเมษายนนะย้อนไปนะย้อนไปตีสามเนี่ย
เขากับพวกนับสิบคนไปที่บ้านเติ้ลคือมีในป้ายอายุยี่สิบหกปี
คนนี้โตสุดในกลุ่มคุณผู้ชมลองดูภาพนะฮะนี่แหละครับ
จัดเป็นเจ้ามือเลี้ยงฉลองดื่มเหล้ากันนี่นี่เราจำลองบรรยากาศให้
ป้ายก็ให้เรียกมาร์คมาเรียกมาร์คเรียกเวฟมาบอกเอ้ยไปหาเด็กมาบริการนี้
ให้เงินไปพันหนึ่งโดยในมาร์คเนี่ยได้ไปติดต่อน้องตุ๊กตา
ตุ๊กตาเป็นแฟนเก่าของเขา แล้วก็ไปรับน้องตุ๊กตามาที่บ้านเกิดเหตุ ค่ะ
พอมาถึงน้องตุ๊กตาก็เข้าไปในห้องนี่ตุ๊กตามาถึงแล้วป้ายก็ถามมาร์คแล้วว่า
ไม่มีปัญหาใช่ไหมนี่เขาเล่าทั้งหมดนะผมเล่าให้ฟังต่อ ซึ่งในมาร์ค
ยืนยันว่าไม่มีปัญหาพี่ต่อมาทั้งสี่คนนะป้ายเติ้ลโอมพีสลับกันเข้าไปในห้อง
แล้วก็ยืนยันว่าน้องตุ๊กตาไม่ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือนะและไม่ได้เป็นการรุมโทรม
เช่นเดียวกับโป้งโป้งอายุยี่สิบเจ็ดเป็นเพื่อนสนิทของป้ายเล่าบอกว่า ในป้ายเนี่ยมาปรึกษานะ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะเป็นการซื้อบริการทางเพศเท่านั้นจ่ายเงินก็จบ
แต่สุดท้ายกลับโดนข้อหาข่มขืนผู้หญิงยืนยันว่าป้ายไม่ได้มีพฤติกรรมเช่นนั้น
หลังเกิดเหตุครับป้ายเนี่ยก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพมหานครพร้อมกับเขาเนี่ยพร้อมกับโป้งเนี่ยเพื่อนสนิทกัน
มารู้ข่าวนะฮะการถูกออกหมายจับก็เลยรีบเข้ามอบตัวครับ
แล้วนางสาวจิ๊บนางสาวจิ๊บเป็นใครนางสาวจิ๊บเป็นเพื่อนของน้องตุ๊กตา
ยืนยันว่าเพื่อนไม่เคยรับงานแบบนี้แน่นอน
วันที่เกิดเหตุนะก็ร้องไห้ตาบวมมาเล่าให้เธอฟังนี่แหละ
มาปรับทุกข์ ถ้ารับเงินจริงคงไม่มีสภาพแบบนี้
และอยากจะให้กลุ่มผู้ต้องหานั้นพูดความจริง
ขณะที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ให้ประกันตัวโอมกับพีเนี่ยโดยใช้หลักทรัพย์คนละ สองหมื่น บาทไปฮะ ครับ ค่ะ
คือถ้ายิ่งคุณบอกว่าเป็นการค้าบริการทางเพศเนี่ยนะ
น้องอายุสิบแปดยังเป็นเยาวชนนี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้จะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะฮะ ใช่